ท่านผู้ชมครับไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
มีหนุ่มบิ๊กไบท์คันหนึ่งนะครับเขาก็ขี่รถจะพาแฟนไปกินข้าวช่วงกลางดึก
แล้วไปเจอด่านตรวจของตำรวจ เดี๋ยวดูนะฮะเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณเบิ้ลเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเด้เด้จะจับเลยดำเนินคดีเลย คุณแสดงกล้องมาเดี๋ยวผม
คุณตำรวจใจเย็นใจเย็นก่อนยกแล้วผมก่อน
แล้วคนขี่บิ๊กไบท์เขาก็เอาคลิปไปลง
เขาก็พยายามเบรกและดูจากไมค์หน้ารถของเขาเนี่ย
เหลือประมาณหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วที่หน้าปัดรถ
ระหว่างที่เขากำลังจะเข้าจอดเพื่อจะถึงด่านตรวจตำรวจ
มีตำรวจเข้ามาหาเขาแล้วก็ตำรวจคนไหนไม่รู้
มากำแฮนด์ข้างที่มีคลัชของรถอะมันจะต้องมีคันเร่งกับคลัชใช่ไหม
แล้วก็ไปปล่อย มันก็เลยพุ่งฟึดไป ตำรวจก็หาว่าจะไปขี่รถหนี
จะไปขี่รถชนจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่า คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ นะ ค่ะ อืม
ว่าเออแล้วตกลงมันใครถูกใครผิดมันเป็นแบบนั้นจริงไหมนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
เขาบอกว่าเขาก็กำลังพาแฟนจะไปหาข้าวกินในคืนวันเกิดเหตุ
ตอนนั้นขี่รถ ข้ามขึ้นสะพานข้ามคลองนะครับ เป็นจุดสะพานข้ามคลอง
ก็จังหวะลงจากสะพานเห็นมีคนยืนใช้กระบองไฟลักษณะเหมือนกับโบกรถอยู่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดเลยนะว่าเป็นตำรวจตอนนั้น
คิดว่าอาจจะเป็นคนที่กำลังระวังรถเข้าออกจากซอย
เพราะว่าตอนนั้นมีไซส์งานก่อสร้างเยอะ
ก็เลยคิดว่าจะเป็นพนักงานคอยกันรถอะไรแบบนี้นะครับ
พอขี่รถไปใกล้เห็นว่าเป็นตำรวจจราจรเขาก็ชะลอรถ
รถมันก็กำลังไหลเข้าด่านที่ความเร็วมันก็ลดลงเรื่อยนะครับ
แต่มันไม่สามารถที่จะผ่อนลงมากกว่านี้ได้ในขณะนั้น
รถก็ยังไม่ได้อยู่ในเกียร์ว่างด้วย
เขายืนยันว่าไม่ได้จะหลบหนีเจ้าหน้าที่
เขามีเอกสารของรถถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง

จังหวะที่เห็นเร่งเครื่องใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็รถล้มนั้น
เป็นเพราะจังหวัดนั้นมีตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามากำคลัชรถของเขา
แล้วอีกหลายนายก็เข้ามาพยายามจะจับล็อกตัวเขา
ขณะที่รถก็ไหลอยู่ตัวเขาก็เอ็นไปด้านหลัง
มือก็กระชากคันเร่งแล้วตำรวจคนที่กำคลัดปล่อยมือ
รถมันก็เลยพุ่งไปเลยฮะ ผมแค่อยากจะหลบเข้าข้าง
ทางเพราะว่ากลัวรถข้างหลังจะมาเสยเพราะมันเป็นทางลงสะพานพอดี ครับผมไม่มีเหตุผลต้องหนีเพราะว่า มันไม่มีอะไรผิด ที่ว่าถึงจะต้องยึดรถอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าผมก็เป็นเจ้าของเอง ถ้าเปรียบเทียบปรับก็สามารถได้อยู่แล้วผมก็เข้าด่านบ่อยอยู่นะไม่มีเจตนาหนีอยู่แล้วครับ
แล้วจังหวะที่เขาถมเข้ามาปุ๊บมันเหมือนมีคนมาโดนแขนทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ทำให้ผมเสียหลักแล้วคลัตช์มันดีดปุ๊บ รอบแรกมันกระเด้งปุ๊บแล้วทำให้แฮนด์ผมหลุดมือ

ล้อก็เลยเบี้ยวแล้วผมก็เนี้ยแฮนด์มันเป็นอย่างเงี้ย

มันก็ลากปอกไง มันก็เลยเปิดคันเร่งแล้วก็แงนไปเลย
ไม่รู้ครับผมคิดว่าเป็นไซส์ก่อสร้าง
ไกลเขาแถวนั้นแบบนี้เต็มไปหมด

ลักษณะด่านตรงนั้นมีกลวยมี
ไม่ครับมันเป็นบนสะพานบนสะพานที่สะพานข้ามคลองอะครับ
อืม เห็นไฟแว๊บไกล
พอผมไปใกล้ค่อยย่องไปใกล้ไม่ได้รีบไง

มันมีป้ายไหม
รู้สึกว่าไม่มีนะมันจะมีแค่ ไฟบวกสีแดงแล้วก็ไฟฉาย
เขาบอกว่าเขาเอาคลิปไปลงเพราะว่าเขาก็ตกใจมาก
เพราะว่าได้ยินตำรวจบอกว่าโอ้โหมันพุ่งชนแบบนี้เนี่ย

เขาก็ตกใจมากนะครับแค่จะขี่รถพาแฟนไปหาข้าวกินนะครับ

สุดท้ายแล้ว เมื่อไปหาเจ้าหน้าที่ควบคุมด่านตรวจนะครับ

จงใจปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนกับไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ถูกเปรียบเทียบปรับห้าร้อยบาทแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้าน
แล้วเขาก็มาลงคลิป ความจริงไม่ถูกแจ้งนะฮะข้อหาพยายามฆ่า
ป้ายทะเบียนตรงท้ายเขาจะไปเก็บซ่อนไว้ข้างในเนี่ยอันนี้ผิด
เหตุการณ์นี้พอผ่านไปเขาบอกว่ารถของเขาเองก็เสียหายเพราะว่ารถของเขาล้มตอนเกิดเหตุ
ก้านคลัชหักนะมีแฟริ่งฝั่งซ้ายมีรอยถลอกฝาเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายคันเกียร์
แล้วก็พักเท้าคนซ้อนก็พังเสียหายศูนย์รถประเมินค่าซ่อมสี่หมื่นกว่าบาท
เขาก็สงสัยว่าใครจะรับผิดชอบเขานะครับส่วนตำรวจสอนอพระขนงนะครับ
ทางรองภูมิกับการจราจรพันธุ์ตำรวจโทพจนาฏงบพิมายท่านบอกว่า
การตั้งด่านตรงจุดตีนสะพานข้ามคลองขุนสกลที่พระขนงนั้น
เป็นแผนการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเพื่อป้องกันการแข่งรถบนถนนหลวง
ตอนที่เรียกให้นายไตรพบหยุดรถยืนยันว่ามีการโบกในระยะที่ไกล
จนสามารถที่จะหยุดรถได้ ไม่จำเป็นต้องแบบชะลอมาใกล้แบบนี้
คนอื่นเขาก็หยุดกันได้หมดแต่นายไตรพบนั่นแหละไม่ยอมหยุดรถ
มีท่าทีคล้ายกับจะพยายามไหลเพื่อหาจังหวะขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่
ก็เลยต้องเข้าไปหลายคนช่วยกันหยุดรถแล้วมันก็มีภาพเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
โดยเจ้าหน้าที่จราจรทุกนายรายงานว่าไม่มีใครไปกำคลัด
หรือบิดคันเร่งรถของนายไตรพบเลย ค่ะ
สาเหตุที่นายไตรพบทำท่าทางมีพิรุษสันนิษฐานว่านายไตรพบไม่มีใบอนุญาตขับขี่
เพราะว่าจริงแล้วก็ไม่มีเช็คประวัติกับกรมการขนส่งทางบก
พบว่านายไตรพบไม่เคยไปยื่นเรื่องทำใบขับขี่เลย
ตอนนั้นคงจะกลัวเจอเจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามที่จะหาทางหนี
ทำเป็นไหลแล้วอาจจะหาจังหวะขี่ออก
เหมือนกับก็รู้ว่าตัวเองมีแผลไงมีบาดแผล
ว่าตัวเองใบขับขี่ก็ไม่มีป้ายทะเบียนก็ซ่อนอยู่อะไรแบบนี้
แล้วในคลิปที่เห็นตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้พยายามฆ่านะ
เป็นยุทธวิธีของตำรวจที่ต้องบอกข้อหานักไว้ก่อน
เพราะเกรงว่าถ้าไม่บอกข้อหานักเขาจะไม่กลัวเขาจะไม่หยุด
ก็ ไปแจ้งความไปเปรียบเทียบปรับก็ไม่ได้โดนข้อหานี้ นะคะ